คุณอภิษฎประกาศไปว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เป็นมติของพักหรือเป็นความเห็นส่วนตัวของคุณอภิษฎครับ
ผมคิดว่าเป็นความเห็นรวมของพรรค นะครับ
พรรคเนี่ยแสดงเจตนาโดยหัวหน้าพรรค นะครับ
และผมก็สำนุนความเห็นของท่านหัวหน้าพิสิทธิ์ด้วย

เราตั้งพรรคมาเราก็ต้องชูหัวหน้าพรรคของเราเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับ ครับ
ถ้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเราจำนวนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
เราก็ยุบพรรครวมกับพลังประชารัฐซะเลยก็หมดเรื่อง

ต้องแยกนะครับต้องแยกระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลังประชารัฐออกจากกัน
ในขณะนี้นะครับเราพูดในฐานะที่เรามั่นใจในข้อเท็จจริงว่า
คะแนนเราเนี่ยจำนวนสสเราชนะพรรคพลังประชารัฐ
เราเชื่อในในในข้อเท็จจริงตรงนี้เราชนะเขา นะครับ ครับ
เมื่อเรามีความมั่นใจเราคะแนนมากกว่าพรรคพลังประชารัฐ

เราไม่มีสิทธิ์ใดที่จะยกให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรรมตรีเลย
แต่ต้องแยกกันถามว่าเราสามารถที่จะทำงานกับพลังประชารัฐได้ไหม
ผมก็ตอบว่าได้แต่ต้องแยกระหว่างพลังประชารัฐกับพลเอกประยุทธ์ออกจาก
แต่ว่าพลังประชารัฐเขาก็ชูผลเอกประยุทธ์เป็นนายกไงฮะ
ก็แน่นอนก็ถูกไง ก็ไม่ผิดไง ผมก็ชูคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกไงก็ถูกไงครับ ครับ อืมครับ

คือก็อย่างนี้นะครับ ผมบอกว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมันเป็นพรรคเฉพาะกิจ
ที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นเส้นทางให้พลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือ
ผมใช้คำนี้นะครับตั้งแต่เอาชื่อโครงการของหลวงที่ใช้งบประมาณแผ่นดินมาตั้งเป็นชื่อพรรค นะครับ
การเอาตัวนายกรัฐมนตรีที่มีปัญหาเรื่องความเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่เนี่ย

ถ้าเราใช้คำว่าประชาธิปไตยสุจริต
คุณร่วมมือกับไอ้พรรคนี้ไม่ได้เด็ดขาด
นะครับเพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุด
ผมแนะนำคุณนิพิษในฐานะที่เป็นกัลยาณมิตรกันเนี่ยนะฮะ ครับ
มาจับมือกันไล่พรรคไล่พวกนี้ออกไปจากการเมือง

หมายถึงคุณวัฒนาจะจับมือคุณนิพิษได้เหรอครับ
คือคือวันนี้เนี่ยจับมือกันหมายความว่าเรามี

อย่าให้ประชาชนไปเลือกพรรคการเมืองแบบนี้ นะครับ อืม
เพื่อเอาออกไปจากการเมืองและการเมืองก็จะเหลือสองขั้ว
ถ้าประชาธิปัตย์ได้ที่หนึ่งก็ตั้งรัฐบาลไปผมก็เป็นฝ่ายค้าน
ผมได้ที่หนึ่งผมก็เป็นรัฐบาลประชาธิปัตย์ก็เป็นฝ่ายค้าน

ผมว่าผมว่านั่นเป็นการเริ่มต้นความขัดแย้งเกิดขึ้นแล้ว

คือเราเราจะไปรณรงค์ไม่เขาเลือกพรรคนั้นได้ยังไงล่ะครับ ครับ
เราต้องรณรงค์ให้เขาเลือกพรรคเราเอง
แล้วเราจะก้าวล่วงกันได้ยังไงล่ะครับ
ผมว่าอย่าไปใช้วิธีการอย่างนั้นเลยนะครับ
เรามีดีอะไรเราก็บอกชาวบ้านเข้าไปนะครับ
แต่เราถึงขนาดบอกว่าอย่าเลือกพลังประชารัฐเลยนี่

ไม่เอาทั้งพลังประชารัฐไม่เอาทั้งประยุทธ์นะฮะ

เพื่อไทยไม่เอาทั้งพลเอกประยุทธ์
และไม่เอาทั้งสองส่วนเลย

เราชัดเจนไหมว่าเราจะไม่ร่วมด้วย

ผ่านพลังประชารัฐนี่เราไม่เอานะครับ

เรานี่มีเสียงมากกว่าพลังประชารัฐ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี

แต่ถามว่าทำงานกันได้ไหม

เราอาจจะเชิญพลังประชารัฐมาทำงานเป็นรัฐบาลร่วมกันก็ได้

เราถือเป็นพักหลักที่จะตั้งรัฐบาล

ถ้าอย่างนี้สรุปแบบนี้ถูกไหมคะว่า
ประชาธิปัตย์ปฏิเสธพลเอกประยุทธ์
แต่ไม่ปฏิเสธพรรคพลังประชารัฐ